หนึ่งในแกนนำกลุ่มทะลุวังอ้างนะครับว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินในบ้านเธอเสียหายครับ ค่ะ
เป็นก้อนหินก้อนเบลเลอร์เลยคุณผู้ชม เออโยนข้ามกำแพงมานี่นะ ใหญ่จริง
เนี่ยทางขวาเนี่ยคนก่อเหตุครับทุ่มลงมาเลยต้องเรียกทุ่มเออ
อแล้วทุ่มลงมาตรงกระจกฝั่งคนนั่งข้างคนขับนี่แหละ เป็นบ้านของตะวันไงคุณผู้ชมฮะ
ชื่อจริงคือทานตะวันตัวตุลานนท์แก่นำกลุ่มทะลุวังเอาคลิปนี้มาโพสต์ให้เห็นถึงพฤติกรรมคนร้ายครับ
เป็นผู้ชายเสื้อแขนยาวใส่หมวกกันน็อกด้วยปกปิดใบหน้า

ปีนรั้วจากกำแพงข้างบ้านของนางสาวทันตะวันเนี่ยแล้วก็ยกก้อนหินมาทุ่มใส่

เหตุเกิดตีสามห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้ก็คือคืนวันอาทิตย์ต่อเช้ามืดวันจันทร์ ตะวันเล่าให้กับนักข่าวฟังเพิ่มเติมว่าคนร้ายเนี่ยมา
ที่คนร้ายใช้เอาไปเก็บไปตรวจพิสูจน์ครับเพื่อจะหาตัวคนร้ายไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยตะวันบอกว่าไม่ได้กลัวนะ
เพราะเคยเกิดเหตุลักษณะประมาณนี้มาแล้ว
เคยมีคนเอาเลือดหมูหรืออะไรไม่ทรา
เข้ามาในบ้านเธอแต่เหตุการณ์เหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เธอหยุดเคลื่อนไหว
หรือว่ากลัวในการจะออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่อย่างใดครับ